เอาอีกหนึ่งเรื่องนะคะเล่าเป็นเหตุค่ะ
ใครที่ชอบดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอลดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ

ปราจีนบุรีจะเดินออกไปกรีดยางก็ไปแต่เช้าเนอะ
ปรากฏไปถึงผ่านหน้าบ้านหลังนึงพังงะเลยค่ะ
เจอขาคนชี้ฟ้าอยู่
เดินไปดูปรากฏว่านี่สภาพนี้ที่เจอ
เป็นผู้หญิงเสียชีวิตอยู่ในโอ่งมังกรค่ะ
ขาชี้ฟ้าแบบนี้เลยอะจังหวะภาพที่เธอเห็นคือแบบนี้เธอช็อกมาก
กรีดยงกรีดยางอะไรกรี๊ดก่อนแล้วตอนเนี้ย

ใช่ค่ะผู้ตายเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุหกสิบสี่ปีชื่อนางโกมินเงินขาวนะคะ
น้ำเต็มใบเลยส่วนใบข้างข้างเนี่ยนะคะไม่มีน้ำครับ
ลักษณะตอนแรกเขาบอกว่ามันแปลกนะ
ลักษณะเนี่ยดูเหมือนมีคนเอาร่างไปวางไว้ในลักษณะเอาหัวทิ้มลง
แต่พอเอาศพขึ้นมาชนะสูตรเบื้องต้นตรวจสอบดูนะคะไม่มีบาดแผลจากการถูกทำร้ายเลยค่ะ
สินก็ไม่ได้หายด้วยในตัวผู้ตายเนี่ยพบมือถือหนึ่งเครื่อง
แล้วก็เงินสดสามร้อยสิบเก้าบาทเอ๊ะยังไงดีผู้ตายอยู่คนเดียวด้วย
ไม่มีญาติมิตรที่ไหนครับสืบสาวราวเรื่องไปนี่คือของที่เจอในตัวผู้ตายนะคะ
อืมสืบสาวไปอะผู้ตายเคยแต่งงานมีลูกด้วยครับเลยไปถามอดีตสามีค่ะ
ชื่อนายประยูนขันตินูวัยห้าสิบสี่ปี อดีตสามีบอกอ๋อก็เลิกกันมานานแล้วนะ
มากว่าสิบปีแล้วล่ะตอนอยู่กินด้วยกันเป็นผัวเมียก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน
เราก็ถามว่ามีปัญหาอะไรกันทำไมถึงเลิกรากันครับอดีตสามีบอกโอ้โหอยู่ไม่ไหวอะ
เขากินเหล้าเยอะมากกินเหล้าหนักมากสามีใช้คำว่ากินเหล้าจนหัวราน้ำ
เวลาเมาทีเนี่ยเดินก็แทบจะเดินไม่ไหวเลยบอกอยู่ไม่ไหวแล้ว
เลิกเลิกกันเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยดื่มเหล้าหนักซึ่งตัวนายประยูนเองก็เลิกลากัน
อยู่ในสวนยางพาราที่ปราจีนบุรี
ทีนี้ตอนเกิดเหตุมันไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยค่ะ
แต่อดีตสามีบอกว่าก็คงจะเมาเหมือนเดิมนั่นแหละ
วันเกิดเหตุก็คงจะสิบธันวาคมก็คงจะเมาอะ
เดินแทบไม่ไหวโซซัดโซเซคิดว่าคงจะเดินไปนั่งพักตรงโอ่งมังกรตรงนี้แหละ ครับ
แต่คงเมามากจริงอาจจะเป็นจังหวะนั่งพักแล้วก็
หงายหลังผลอยหลับไป เมาหลับอะหมดสติหงายหลังไปแล้วก็ อ่า
จมหัวจุ่มลงไปในน้ำด้วยความเมาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ด้วย
เมาหนักด้วยจมน้ำไปเลยอาจจะเสียชีวิตด้วยสาเหตุแบบนั้นนะคะ
แล้วตอนเกิดเหตุก็ไม่มีใครผ่านมาเห็นด้วยก็เลยน่าจะเสียชีวิตแบบนี้
คือลักษณะโอ่งมังกรมันค่อนข้างใบใหญ่นะคะความสูงเนี่ยหนึ่งเมตร
ผู้ตายนางโกมินเนี่ยสูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ถ้าเป็นจังหวะนั่งตามที่อดีตสามีสันนิษฐานจริงก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน ตกแต่ความเย็นแล้ว ไม่มีใครอยู่มันห่างกัน มีบ้านคนอยู่ข้างๆมันอยู่กับคนกรีดยางเขาไม่สนใจไงเขาทำงานเขา ตรงนั้นไม่มีใครอยู่ ห่างมีบ้านคน
เราได้คุยกับนางสาวพนิดานะฮะเป็นลูกสาวคนเดียวของผู้ตายนะครับ
บอกว่าก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายของแม่นะ
เพราะรู้ดีว่าแม่เนี่ยเป็นคนชอบดื่มเหล้าแล้วชอบไปนั่งเล่นบนปากโอ่ง

มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ลักษณะแบบนี้นะครับ

ผู้ตายเนี่ยก่อนที่จะเสียชีวิตก็ยังคุยถามถ่ายกันอยู่นะ
ยังเตือนอยู่เลยว่าเอออย่ากินเหล้ามากนักนะ
เพราะว่าอยู่คนเดียวด้วยนะเป็นอะไรขึ้นมาจะไม่มีใครช่วย
กลางคืนก็นอนห่มผ้าด้วยนะอากาศมันหนาว
ก่อนที่เขาจะเสียนี่เราก็ เห็นเขาอยู่ประมาณ สองสามชั่วโมงใช่ไหมก่อนที่เขา
จะเสียชีวิตไปเนอะ ก็หนูมาส่งเขาค่ะแล้วเวลาหนูขี่รถหนูชอบคุยกับเขา แล้วแล้วเวลาอยู่สองคนเขาจะพูดดีค่ะแต่เวลาอยู่ต่อหน้าคนเขาจะแกล้งด่าอะไรอย่างเงี้ย คือหนูก็ไม่รู้หนูก็ไม่ได้เห็นไม่ได้อยู่ใน
ความไหมก็คือหนูคือปรึกษากันแล้วแหละญาติพี่น้องคุยกันหลายหลายคน
คือในกรณีนี้คือไม่มีใครเห็นอะไร
ตอนนี้ญาติญาติก็เตรียมจัดงานศพที่วัดนะครับจะสวดพระอภิษฐรรมศพสามคืนนะครับ
หลังจากนั้นจะชาปนกิจศพนะครับ เราก็ไปที่สวนยางพารานะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นจุดที่เป็นกระท่อมนะครับ ตอนนี้กระท่อมก็ปิดเอาไว้นะครับ
ปิดทิ้งเอาไว้มีโอ่งมังกรของนางโกมินที่ตกลงไปเสียชีวิตเนี่ย
ผู้ตายมักยืนคุยอยู่คนเดียวตรงโอ่งมังกรเกือบทุกวันนะฮะ
ตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่นะครับ แถวนี้เนี่ยมีบ้านเพื่อนบ้านอยู่สี่หลัง
นะฮะซึ่งสี่หลังนี้มีคนอยู่สามหลังตอนเกิดเหตุ
ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะฮะ

ความจริงแล้วเนี่ยก็ทำงานรับจ้างนี่แหละ

แต่ก็อย่างที่ลูกหลานบอกคือแกชอบกินเหล้า
ค่ะนะฮะแล้วชอบนั่งเล่นที่ปากโอ่งนะครับ

ยืนยันว่าจากการชนะสูตรของแพทย์
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็เสียหลักตกลงไปในโอ่งนะฮะ
แล้วอยู่คนเดียวก็ไม่สามารถจะดันตัวขึ้นมาได้ นะครับจังหวะทิ่มลง ค่ะ